ไปดูควันหลงโครงการดีๆจากหนุ่มโตโนภาคินนะ

ถึงแม้ว่าจะพับโครงการไปแล้วเนี่ย
แต่ว่ามีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ

เพราะว่าพรกรฉุกเฉินควบคุมโรคโควิดสิบเก้าไปนะคะ
ล่าสุดโตโน่ก็เลยเผยคลิปสุดประทับใจ
ก่อนจะหยุดว่ายน้ำในเซตสุดท้าย
วินาทีที่เจ้าตัวต้องแจ้งกับทีมงาน

เพื่อท้องทะเลเนี่ยหยุดเอาไว้กลางทางนะ
นักว่ายน้ำแล้วก็ทีมงานหลายท่าน
โอ้โหเสียดายแล้วก็เสียน้ำตากันมากมายแบบนี้ค่ะ

สถานการณ์เป็นแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราควร

ขอบคุณทุกคนมากๆครับ

ซึ่งโตโน่เองเนี่ยนะคะก็เผยความรู้สึกผ่านคลิปไว้

มันเป็นเพียงแค่ภาคแรกเท่านั้นนะ
เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ อืมต้องบอกว่าสู้ๆเด้ออาย เดี๋ยวกลับมาใหม่แน่นอนนะคะ สู้ๆจ้า
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เนาะ จ้า โลกใบนี้เตือนเราจนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วครับ
เตือนด้วยแผ่นดินไหวเตือนเตือนด้วยภัยแล้ง

ท่วมเตือนเตือนด้วยมรสุม เตือนด้วยโรคระบาด ใครทำอะไรได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้ว สถานการณ์แบบที่เราเจอกันอยู่แบบนี้ครับ มันจะแย่ลง